ไปที่ลบบุรีหน่อยค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุชายคลุมคลั่งนะคะ
ไปพังสารเจ้าเป็นสารเจ้าที่คนในพื้นที่เนี่ย
เขาเคารพนับถือกันนะคะใช้เท้าเนี่ยถีบรูปปั้นเจ้าพ่อเจ้าแม่
แล้วตัวเองนุ่งกางเกงตัวเดียวไปนั่งแทนที่เจ้าพ่อเจ้าแม่

นี่ค่ะ คลั่งได้เบอร์นี้อะ ทำตัวเหมือนกับตัวเองเป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่เลยหรือยังไง
ใช่คือทานโทษนะใช้เท้าถีบเจ้าพ่อเจ้าแม่ลงมา
แล้วตัวเองก็ไปนั่งแทนท่านประทับตรงนั้นนะคะ
แต่ชาวบ้านเห็นแล้วบอกไม่สบายใจเลย ไม่สบายใจเลย
เพราะว่าสารเจ้าตรงนี้คือคนในท้องที่เขาเคารพนับถือกันนะคะ
เป็นสารเจ้าพ่อปากดงค่ะที่บ้านหมี่ลบบุรีนะคะ
โอ้โหตำรวจต้องมาค่ะไม้งามต้องมีนะคะ
ตอนแรกพยายามเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ไม่ฟังเลยค่ะไม่ฟังเลย
ชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยนะคะเล่าบอกว่าชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าศาลเจ้า
แล้วก็ทุบตีข้าวของจนแตกกระจุยกระจายหมดเลย
จากนั้นก็ร้องเอะอะโวยวายคล้ายผีเข้า
แล้วถอดเสื้อผ้าขึ้นไปนั่งบนแท่นประทับของสารเจ้าพ่อเจ้าแม่
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุนะคะวิธีการคือใช้ไม้งามเนี่ยบุกเข้าไป นะบุกเข้าไป
ใช้ปืนไฟฟ้าบุกเข้าไปชาร์จตัว ถามว่าสยบได้ไหมไม่ได้นะคะ
หนุ่มคลั่งเนี่ยยังฤทธิ์เยอะค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ใช้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กุญแจกุญแจมือค่ะ ใส่เข้าไป
แต่สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้กระชากออกจนขาดนะคะ
เจ้าหน้าที่เอาล่ะต้องมีการวางแผนกันใหม่สักครู่หนึ่งนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ

ยังกระชากจนกุญแจมือหลุดขาดเลย
นี่ฤทธิ์เขาเยอะมากแรงเยอะมาก
นี่ขนาดว่าจับมาได้แล้วนะคะใส่กุญแจมือแล้ว

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องวางแผนกันใหม่สักพักหนึ่ง
ช่วยกันเจรจาจนกระทั่งยอมให้จับนะคะ

ทีนี้จากการสอบถามผู้ก่อเหตุอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวกรุงเทพนะคะแล้วก็เคยรับราชการทหาร
เขาบอกว่าตัวเขาเองไปประสบอุบัติเหตุ
กระทบกระเทือนทางสมองรักษาตัวมาต่อเนื่อง
ก่อนที่จะมาอยู่กับภรรยาที่บ้านหมี่ลบบุรี
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่เคยดื่มสุรา

แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลุ้มคลั่งแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ตอนนี้ค่ะญาตินำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลแล้วนะคะ

เช้าวันนี้ค่ะทางคณะกรรมการศาลเจ้า
รวมถึงชาวบ้านที่เคารพสัทธาสารเจ้าพ่อปากดงเนี่ยนะคะ
รวมกันนี่ช่วยกันค่ะเก็บทำความสะอาดข้าวของที่แตก
เสียหายกระจายนะคะครับมีกระถางทูบของเก่าอีกสองถึงสามชิ้น
แล้วก็มีการทำพิธีขอขมานำเครื่องเส้นไหว้มาขอขมาลาโทษ
แทนผู้ก่อเหตุนะก็คงบอกเจ้าพ่อเจ้าแม่แหละบอกว่า
คนที่ก่อเหตุที่เขาทำลงไปเนี่ยเขาอาจจะมีอาการทางสมอง

ก็อันเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยกลับมาขึ้นศาลเหมือนเดิม

โอ้โหนี่พังหมดเลย ก็ต้องบอกให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ท่านทราบใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทางชาวบ้านก็คงจะทำเพื่อความสบายใจ
ว่าเออผู้ชายคนนี้เขาก็สติไม่ค่อยสมประกอบอะไรพวกนี้นะครับ